บาท ผ่านเพลงแรกไปแล้วเนี่ย
ผมโล่งใจแทนคุณขุนแผนเลย

วันนี้ผมจะมาให้เหมือนสองคนนั่นหรอก

เย็นสิอยู่กันก่อนตัวช่วยยังมี
ก็คือว่าไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย

คือไม่ให้เหมือนเขาคือจะไปตั้งแต่เพลงแรก

เพลงแรกนี่พ้นมาแล้วพ้นมาแล้วพ้นมาแล้ว

ผมว่าต่อไปนี่สบายแล้วความกดดัน

มาถึงเพลงที่สองของคุณขุนแผนกันเลยนะครับ

มูลค่า หกพัน บาทนะครับ

อินโทรเพลงที่สองกันได้เลยนะครับ

แต่มีการย่ำเท้ากันเกิดขึ้น ลุม จังหวะลุมบ้า เขาเรียกจังหวะอะไรนะฮะ

อ๋อข้างล่างชัด
ชับชับ อะชับ

จังหวะได้แม่นยำนะฮะ

ตอนนี้ตอบผมมาเลยคุณคุณแผนครับ
เพลงที่สองจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เอาละค่ะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะอย่ามัวแต่ซ้อม

มาเลยครับมาดูกันนะครับว่าคุณขุนแผนจะผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่สองมูลค่าหกพันบาท

ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมตรง
แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน
ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน
รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี
พี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า
ชาตินี้พี่จะลาก่อนนาน้องจากคนดี
ก่อนลาน้องจ้าน้องจ้าเจ้าได้ปราณี
ละขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนที่จะจากไป
พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล
พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร
อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พรางไป
บุญมีพบกันชาติใหม่

อย่าได้อาวรณ์ ที่บวชเป็นพระ

เย้ โอ้ย กำลังพรันเลยอะ

นะคะเคิบเคลิ้มเลยดูการเต้นด้วยนะคะ
โอ้โหเพลินนะฮะเพลินมาก
ตอนนี้ร้องเพลงที่สองไปเรียบร้อยแล้ว

ที่สองนะครับมูลค่าหกพันบาท
คุณขุนแผนร้อง ได้
หรือร้องผิดครับ

ได้ไหม ได้ไหม โอเค
เขาบอกว่าเป็นเพลงเก่งของเขาเลย
ได้
คุณสรพงศ์ยกนิ้วให้แกค่ายเองกับมือนะครับ
ครับ
ขอท่ารออีกทีท่ารอปั๊บนี่อย่างนี้ครับ
สำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่า หกพัน บาท
คุณขุนแผน ร้อง

ร้องได้

เอาไม้สอยลงมาสิ

นี่ถ้าเพลงนี้ร้องผ่าน

เดี๋ยวจะให้หนูนากับสมศรีเขาขึ้นมาเต้นเป็นแดนเซอร์ให้เอาป่ะ

ร้องได้ให้ล้าน